นิดนึงอย่างที่เรารู้มาเมื่อกี้ข่าวเย็นก็ได้นำเสนอกันแล้ว

ซึ่งล่าสุดคนที่ออกมาเปิดเผยข่าวก็คือคุณมัมราโคนิก

เขาบอกว่าเขารู้มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ว่าคุณซันนี่เนี่ย ป่วย แล้วเขาก็ได้พยายามติดต่อบางทีในระหว่างนั้นน่ะ ป่วย
เขาติดต่อไปหาคุณซันนี่ว่าคุณซันนี่รับงานไหม
คือแบบว่างานที่แบบว่าเป็นงานร้องเพลงพวกเขาจะมีงานร้องเพลงกันอะ

คุณซันนี่รับงานไหมปรากฏคุณซันนี่บอกว่าไม่รับช่วงนี้ป่วยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็จริงแล้วเบื้องต้นจริงเนี่ยก่อนหน้านี้ เขาหมดสติที่คอนโด
แล้วปรากฏว่าพยายามปั๊มปั๊มหัวใจไม่ขึ้นเขาไม่สบายเป็นนู่นเป็นนี่มาเยอะมาก
แล้วเขาก็ไม่ยอมบอกใครอันนี้พี่มัมบอกนะฮะล่าสุด
ล่าสุดเพิ่งได้คุยกันเมื่อเดือนที่แล้วโทรศัพท์คุยกันติดต่อบอกซันนี่ไปร้องเพลงกันนะ
เขาบอกว่าฉันไม่รับงานฉันป่วยอยู่แต่ก็ไม่ได้สอบถามรายละเอียดอะไร
แล้ววันนี้นิติคอนโดก็โทรมาหาคุณมัมลาโคนิคนะฮะ
เพราะว่าโทรศัพท์ซันนี่น่ะมีเบอร์พี่มัมลาคอนิกอยู่ไง
ซึ่งพี่อะไม่รู้จักญาติคุณซันนี่เลยพี่มัมบอกงั้นเลยให้เบอร์เพื่อนสนิทอีกคนนึงไป
ที่รู้อะไรมากกว่าคุณมัมตอนนี้ก็เลยติดต่อยาดได้
ส่วนเรื่องรายละเอียดทุกอย่างเรื่องเกี่ยวกับการจัดงานเนี่ยยังไม่ทราบรายละเอียดนะฮะ
เขาบอกว่าทางกู้ภัยเนี่ยได้เผยเบื้องต้นว่าได้รับแจ้งว่า
พบชายเนี่ยมองนอนหมดสติอยู่ในห้องภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านวังทองหลางเนี่ย
ใช่ฮะ หมดสติอยู่อย่างนั้นจากการตรวจสอบเบื้องต้น เขาเสียชีวิตแล้ว
ทางญาติก็ได้นำร่างเนี่ยไปล้างให้
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดีกว่าคืออย่างนี้เรื่องทั้งหมด
ป่วยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกใคร

เขาก็บอกให้เหตุผลกับทางนิติเนี่ยว่าเขาอะเหมือนกับเป็น
เป็นแบบคนที่มีชื่อเสียงเขาแบบอยากจะเก็บเรื่องของเขาไว้
ไม่อยากจะให้ออกสู่ธนชนทีนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ทางฝั่งของนิติเองเนี่ย ไปได้กลิ่นของอุจจาระ
หรือว่าปฏิกูลของสุนัขเนี่ยมันออกมาจากห้องของพี่ซันนี่
เพราะพี่ซันนี่เนี่ยเขาเลี้ยงสุนัขอยู่เอ่อปรากฏว่าคือ
ช่วงระยะหลังเนี่ยประมาณสักสามสี่วันก่อนเนี่ย
เขาก็มีโอกาสทางนิติได้มีโอกาสคุยกับทางคุณซันนี่เหมือนกัน

แต่อย่าเพิ่งแบบไปบอกใครว่าเขาไม่สบายอะไรประมาณอย่างนั้น
เสร็จปุ๊บปรากฏว่ากลิ่นกลิ่นไอ้พวกไอ้พวกอ่าอุจจาระเนี่ย

ทีนี้เขาก็เลยแบบเข้าไปดูพี่ซันนี่เองเนี่ยก็เหมือนแบบ
สภาพก็คือแบบไม่ไหวแล้วคือนอนติดเตียง
คือป่วยเยอะมากแล้วก็ไม่มีแรง
แต่ว่าโทรส่งโทรศัพท์เนี่ยก็ยังอยู่ในมือนะ
เสร็จปุ๊บยังพูดถามอะไรยังตอบรู้เรื่องในตอนแรกตอนที่ไปหาเนี่ย
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องแบบเอาตัวเนี่ยมาล้าง
มาล้างไม่รู้ว่าเป็นแบบเหมือนแบบเป็นอุจจาระหรือเป็นปัสสาวะของ
พี่ซันนี่เองหรือว่าเป็นของของสุนัขที่นอนอยู่บนเตียงหรือเปล่า
เขาก็ล้างตัวอะไรเสร็จปุ๊บเขาก็เรียกรถมาเนี่ย
เป็นรถของเอราวันก็มารับเสร็จปุ๊บพี่ซันนี่เนี่ยก็ถูกพาตัวลงมาข้างล่าง
พอมาข้างล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เหมือนแบบเอาขึ้นรถไป

เขาช็อกบนรถพอช็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ปั๊มหัวใจกัน
พอปั๊มหัวใจเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไม่ขึ้น

เขาก็เลยพาพี่ซันนี่เนี่ยออกมาวางไว้ตรงหน้าคอนโด

แต่ว่าคือไม่ไหวแล้วอะ

คือเราก็บอกว่าช่วงระยะหลังเนี่ย

ไทรอยด์ของไทรอยด์ของแกกำเริบขึ้นด้วย

แต่อันนี้คือด้วยด้วยโรคเนี่ย

อ่าอ่าฮะเอทีคงเอทีเคไม่มีโควิด

ผมอะตกใจมากเลยพอรู้เพราะว่า

เจอหน้าก็แกล้งแกตลอดอะไรอย่างเงี้ย เออ

เวลามาออกรายการแกแรกก็สนิทกับพี่มัม

เมื่อกี้ที่ดูดูกันอยู่ก็คือ มันเร็วคือแต่ก็บอก

ป่วยมาสักระยะแบบระยะใหญ่แล้วล่ะ สดกว่าไทย